เมื่อวันก่อนนี่บุกมาถึงสตูดิโอไทยรัฐเลยคุณผู้ชม
เสียงกรี๊ดกันหนำเลยนะคะ
หนุ่มกรี๊ดไม่ใช่สาวกรี๊ดหนุ่ม

ทิ้งกล้องคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ไปร่วมแบบว่าถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ
โด่งดังจริงมาพร้อมกับซิงเกิลอีกหนึ่งซิงเกิลก็คือซิงเกิลวันแรกค่ะ

เนื้อหาในซิงเกิลก็เป็นการให้กำลังใจ

แล้วก็สาวเผยด้วยนะคะว่าอยากจะส่งเพลงนี้

กระแสตอบรับบอกเลยว่าดีมาก
ปล่อยเพลงไปแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของพวกเรา

ได้มีโอกาสขึ้นมาแสดงบนเวทีให้ทุกคนได้ชมกัน

พวกเรายังต้องการเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
ที่กำลังเดินทางตามความฝันของตัวเองด้วยค่ะ
เป็นการติดเซ็มบัสสึครั้งแรกของก่อนค่ะ
ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสก่อนด้วยนะคะ
อันนี้เรายังไม่ทราบเรื่องยอดขายค่ะ
แต่ว่าก็หวังว่ามันก็ต้องดีขึ้นกว่าซิงเกิ้ลที่หนึ่งที่สองอยู่แล้วค่ะ
คือสิ่งที่พวกเรารู้ก็คือสิ่งที่สาธารณะทั่วไปรู้ก็อย่างเช่นยอดวิวต่าง
คุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าน่ารักจริงนะคะ
อันนี้มาที่คอหนังกันบ้างนะคะ
หนังการ์ตูนแอนิเมชั่นอย่างปีเตอร์แรปปิดค่ะ
ก็เตรียมตัวตีตีตีตัวเตรียมตัว ตีตั๋วรอได้เลยโอ้ยนะคะ
สนุกกับเรื่องราวสุดป่วนของคู่กัดตลอดการอย่างปีเตอร์นะคะ
แล้วก็มิสเตอร์โทมัสค่ะพร้อมตะลุยไปกับการผจญภัยสุดแสนโอลหม่านเลยนะ
แฟนเจ้ากระต่ายสุดซ่านี้ค่ะมาร่วมพิสูจน์ความฮากันในวันที่ห้าเมษายนนะคะ
ทุกโรงภาพยนตร์เลยคุณผู้ชมค่ะก็เข้าโรงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ก็กะว่าจะไปดูเหมือนกันนี่แต่ถ้าเป็นยังไงนะเดี๋ยวฉันจะมาเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชม
รับรองว่าป่วนมากเลยแอนิเมชั่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำเหมือนจริงมากเลยฮอลลีวูดนะคะ
รับรองฝีมือได้เลย ถูกอกถูกใจคอหนังอย่างแน่นอนนะคะวันนี้